ความรุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชม
เรื่องนี้คุณพ่อกับคุณแม่
แต่งงานกันมีลูกกันสองคนนะ

ทีนี้ลูกสาวเนี่ยไปอยู่กับคุณแม่
แล้วคุณแม่มีผู้ชายคนใหม่ชื่อเจี๊ยบ

ข่มขืนกระทำชำราวลูกสาว

น้องอายุสิบห้าเองนะ น้องอายุสิบห้านะคุณผู้ชมฮะ

พาลูกสาวไปหาคุณกันจอมพลัง
หมายถึงพ่อแท้ของน้องใช่ไหม

ไปที่สอนอสแหมดำครับ

ก็พาน้องวัยสิบห้าปีผู้เสียหาย

ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจี๊ยบ

หลังจากที่เจี๊ยบก่อเหตุลวนลาม
เด็กสาวหลายครั้งซึ่งเป็นลูกเลี้ยง

น้องวัยสิบห้าปี ก็ถูกเจี๊ยบ

เพราะว่าเคยบอกแม่แล้วแต่แม่ไม่เชื่อ

ที่ลูกสาวเอาเรื่องนี้ไปฟ้องกับพ่อ

กลัวกระทบหน้าที่การงานของเจี๊ยบ

กลัวว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวมาเนี่ย
คือผู้ชายคนใหม่จะโดนไล่ออกจากงานว่า
ลักษณะจะเป็นแบบนั้นนะสิพี่น้ำแข็ง
ลักษณะจะเป็นว่าแม่เนี่ยปกป้องผู้ชายคนใหม่
แล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าผู้ชายคนใหม่ก็คือเจี๊ยบ
จะไปทำอย่างนั้นกับ ลูกสาวครับ ค่ะ

แล้วก็จะอยู่กับเจี๊ยบที่ แฟลตของเจี๊ยบ ค่ะ

ลูกสาวเนี่ยโทรมาบอกพ่อ หนูโดนเจี๊ยบข่มขืน
พ่อมาเลยบึงมาจากระยองเนี่ย
มาที่กรุงเทพครับพาลูกสาวไปร้องเรียนกับคุณกันจอมพลัง
แล้วก็ไปแจ้งความที่สอนอสแหมดำ

จริงแล้วผมกับไอ้เจี๊ยบก็รู้จักกันดีนะ

แต่เมื่อสามปีก่อนเนี่ยผมกับภรรยา
ซึ่งก็คือแม่ของน้องวัยสิบห้าปีเนี่ยเลิกรากันไป
แล้วก็แบ่งลูกสาวคนละคนย้ายไปอยู่
ตัวผมเนี่ยย้ายไปอยู่ระยองกับลูกสาวคนเล็กวัยสิบสาม
แล้วอดีตภรรยาก็อยู่กับลูกสาววัยสิบห้าด้วย

เจี๊ยบเนี่ยเจี๊ยบ เขามีครอบครัวอยู่แล้วด้วย ค่ะ
จนเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
เจี๊ยบเนี่ยติดต่อมาเสนอเงินให้ห้าแสนบาท

โอ้โหจะจบด้วยเงินแบบนี้เหรอ

เขาโทรมาผมว่าคือเขาไม่อยากติดคุกเขา

พอแม่ผมด่าเข้าก็คือยอมครับ
ยอมแบบรับสารภาพเอาจะยื่นเสนอเรื่องตังค์ให้แม่ผม
แต่คือแม่ผมบอก พ่อเขาคงไม่ยอมหรอก ลูกเขาโดนกระทำไปแบบนี้ ชีวิตลูกเขาทั้งคนเขาบอกอย่างนี้ครับ ใช่ครับ สาเหตุที่
พ่อไม่รับเงินเพราะอะไร คือลูกผมอนาคตชีวิตลูกผมมัน มันแบบ มันเงินมัน
ตีราคาไม่ได้ครับ ฟังคุณพ่อแล้วเข้าใจเลยอะอนาคตชีวิตลูกผม
ความรู้สึกลูกผมมันมาตีราคา
กลายเป็นเงินห้าแสนบาทมันไม่ได้

จะฝังลึกไปอีกนานแค่ไหนก็ไม่มีใครรู้นะคุณผู้ชม

หลังจากนั้นครับคุณกันจอมพลังก็พาทั้งน้องผู้เสียหายเนี่ย
วัยสิบห้าปีกับคุณพ่อไปที่สำนักงานเทศกิจเขตบางบอนครับ
ซึ่งเป็นที่ทำงานของนายเจี๊ยบเพื่อจะเขียนคำร้องเรียนให้เอาผิดเจี๊ยบทางวินัย
หัวหน้าของเจี๊ยบครับหัวหน้าพิเศษเขาชื่อคุณพิเศษนะ
บอกว่าเจี๊ยบเนี่ย ขาดงานไปหลายวันแล้ว ตัวผมเองที่เป็นหัวหน้าเจี๊ยบก็เพิ่งจะรู้เรื่องนี่แหละ
เพราะว่าเป็นเวลานอกราชการ และการทำงานของเจี๊ยบเป็นยังไงบ้างอะหัวหน้า
หัวหน้าก็บอกว่าเจี๊ยบทำงานดีเลยนะเป็นคนขยันเลยล่ะ
ไม่เคยมีเรื่องร้องเรียนมายังเจี๊ยบแต่อย่างใด ล่าสุดทางสำนักงานเขตบางบอนก็มีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วครับ
ไปดูที่ห้องพักของเจี๊ยบหน่อยคุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่าพอไปดูที่ห้องพัก
นี่ไปแล้วฮะเก็บของเรียบร้อยแล้วครับที่ห้องของเจี๊ยบ
เพื่อนบ้านเองก็บอกว่าเห็นแม่เด็กกับเจี๊ยบเนี่ยออกจากแฟลตไปตั้งแต่เช้ามืด
เมื่อวานนี้ก็คือ ยี่สิบแปด กรกฎาคมยังไม่กลับมาเลย ค่ะ
แล้วเจี๊ยบเนี่ยดื่มเหล้าประจำเลยนะ อืม
แต่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
แล้วก็อ้างว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยเขากินเหล้าตั้งแต่สามทุ่มยันตีห้าเลยนะ
แล้วพอกลับถึงห้องพักแม่เด็กออกไปกวาดขยะ
ไม่รู้ว่าตนเองไปล่วงละเมิดทางเพศ เด็กสาวซึ่งเป็นลูกเลี้ยงหรือเปล่า
เพราะเมาจนจำอะไรไม่ได้อะพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมฮะเมาจนภาพตัด
ก็กินแต่สามทุ่มตีห้า เออไม่เมาได้ไง
เบื้องต้นครับก็ถูกแจ้งข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
แต่ตำรวจเนี่ยปล่อยตัวไปและในวันที่สามสิงหาคมนี้ครับ
สัปดาห์หน้าเนี่ยแพทย์จะนัดผู้เสียหายก็คือน้องวัยสิบห้าปี
ไปตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นหลังจากหยุดยาวไปนี่ก็ต้องตามคดีนี่
เจี๊ยบพ่อเลี้ยงกับเด็กวัยสิบห้าอีกทีนึงด้วยนะคะ